ช่วงเช้ามืดนะคะของวันอังคารที่ผ่านมาประมาณตีสี่ค่ะ
นายเคนพอสซึ่งเป็นนักกีฬาฟันดาบทีมชาติไทย

เขาขับรถมาหลังจากนั้นมาเจอด่านแถวทองหล่อนะคะ
ฝ่าด่านไปเลยตำรวจก็สงสัยเลยคะตามไปค่ะ
แต่สุดท้ายตัวเองขับรถไปเสียหลักพุ่งชนข้างทาง
แล้วก็ไปต่อไม่ได้เพราะว่ารถพัง
ตำรวจนำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีสี่ครึ่งคืนวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ

ตั้งด่านตรวจความมั่นคงบริเวณสุขุมวิทย์ซอยยี่สิบแปดฝั่งขาเข้า
ช่วงเวลานั้นเคนพอชนี่เป็นชื่อนะชื่อว่าในเคนพอช
ชื่อจริงนายสันเสริญเงินรุ่งเรืองโรธ
เป็นนักกีฬาฟันดับทีมชาติไทยและเป็นนายแบบชื่อดัง
พอเห็นด่านไม่ยอมหยุดค่ะ
ฝ่าด่านตำรวจออกไปเลยแล้วก็หลบหนีไปทางซอยสุขุมวิทย์ยี่สิบ
แต่หลังจากนั้นรถเสียหลักไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าที่บริเวณซอยสุขุมวิทยี่สิบ
ตัวรถด้านหน้าได้รับความเสียหายอย่างหนักนะคะ
คือกันชนหลุดหม้อน้ำแตกไฟหน้าหลุด
ไปต่อไม่ได้ค่ะต้องจอดอยู่ตรงนั้นเลย
ตำรวจก็ตามเข้าไปควบคุมตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมที่สนทองหล่อ
เจ้าตัวให้การสั้นผมขับรถหนีเพราะว่าผมตกใจ

พอที่เสพยาเสพติดมาประมาณ สี่ถึงห้า วัน
ถ้าตรวจต้องเจอแน่เลยเขาบอกแบบนี้เขาก็เลยตกใจ
วันนั้นไม่ได้เมาตำรวจก็ไปดูในรถ
ไม่มีสิ่งผิดปกติหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายด้วยนะคะ
แล้วเขาก็บอกเพิ่มเติมผมให้ข้อมูลได้แค่นี้
เดี๋ยวขอให้การเพิ่มเติมในชั้นศาลค่ะ
คดีนี้นะคะตำรวจสนทองหล่อค่ะ
ส่งฟ้องต่อสารในสามข้อหาด้วยกันนะคะ
ขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน
ทำให้เสียทรัพย์และมีสารเสพติดประเภทที่สองหรือยาเค
โดยวันนี้เองค่ะเคนพอสใส่หมวกแก๊ปสวมหน้ากากอนามัย
ปิดบังใบหน้าตลอดเวลาขณะที่เดินมาที่เดินทางมาที่ศาลเนี่ยนะคะ
แล้วก็พยายามหลบสื่อที่มารอทำข่าว
รวมถึงไม่ให้สัมภาษณ์ใดด้วยค่ะ

เคนพอชเป็นนักกีฬาฟันดาบทีมชาติไทย
เคยได้รับเหรียญทองแดงกีฬาซีเกมส์ด้วย
แล้วเขาก็เคยเป็นข่าวไงเมื่อตอนต้นปีหกหนึ่งเนี่ยนะคะ
บอกว่าไปคือเขาไปทวิตข้อความ
บอกว่าณเดชน์กับยายาเลิกกันหรือยังถ้าเกิดว่าเลิกแล้วจะขอดูแลยายา
ต่อ ตอนนั้นก็เลยกลายเป็นข่าวดังยาย่าก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่รู้จัก
หลังจากนั้นเคนพอชก็ออกมาขอโทษ บอกว่าโพสต์เล่น ๆ แล้วก็เข็ดแล้ว อ่า